ส่วนคนนี้ก็ยังไม่เจอคุณตาสมทรงวัยหกสิบปีอะค่ะ
หลงป่าด้านหลังสำนักสงฆ์ป่ามงคลธรรมที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ครับ โอ้โหอ่า หายไปตั้งแต่หกสิงหาคม คนนี้นานกว่า
แล้วก็ยังไม่เจอเลยนะคะครับคือตอนนี้ญาติพี่น้องก็เลยต้องพึ่งความเชื่อ
เขาบอกว่าให้ตะโกนเรียกชื่อเหมือนกับในหม้อข้าวเหนียวอะค่ะ
นึ่งข้าวเหนียวตะโกนเรียกชื่อตะโกนเรียกชื่อคนที่หาย
อืมเป็นความเชื่อของเขาก็เชื่อว่าอาจจะเจอครับ
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอเนี่ยค่ะนายสมทรงสวยศรีอายุหกสิบแล้วนะคะ
หลงป่าไปเนี่ยหากันมายี่สิบเอ็ดวันแล้วหลงป่าตั้งแต่หกสิงหาคม
วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะก็มีผู้ใหญ่บ้านมีชาวบ้าน
มีเจ้าหน้าที่สามสิบกว่าคนก็วางแผนค้นหากัน
ก็ยังคงค้นหาต่อเนื่องนะคะเดินเท้าเข้าไป
ชาวบ้านนิมนต์พระจากวัดถ้ำแม่กุหลาบหนึ่งรูปเดินถือขันน้ำมนต์ทูบเทียน
จุดทูปเทียนที่จุดพบหมวกและมีดของคุณตาสมทรงนะคะ
จุดทูบสามสิบหกดอกไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ขอให้เปิดทางให้เจอนะคะ ก็เนี่ยค่ะเขาก็พยายามกันทุกวิถีทางอะค่ะ
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยค่ะ ครับ ได้มาจุดที่ธูป หนึ่งดอกตลอดเย็นหนึ่งแค่นี้ เพื่อจะติดตามหานายสมทรงสวยศรีซึ่งหายสูญหายจากป่าแห่งนี้ไปขอพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่า
เจ้าเขา พวกข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ขอให้ทุกท่านจงโปรดเมตตาเปิดหูเปิดตาเปิดปากเปิดเขา เปิดให้พวกข้าพเจ้าได้พบ นายสมทรงสวยศรี
พอทำพิธีกันเสร็จนะคะก็เริ่มกันเดินเท้าค้นหา
วันนี้เนี่ยชาวบ้านจำนวนไม่ค่อยมากนักนะคะ
ก็เลยค้นหาในลักษณะของการเดินกันไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม

วัดถ้ำแม่กุหลาบจะเดินเท้าไปตามร่องน้ำแนวสรรเขาสูงทั้งสองฝั่ง
ก็จะเน้นหาร่องรอยการอยู่การกินตามจุดต่างนะคะ
เพราะคุณตาสมทรงก็อายุหกสิบแล้ว
อาจจะต้องหาอาหารเพื่อเพื่อมีดำรงชีวิตรอดในป่านะ
ก็อาจจะต้องหาอะไรกินแถวนั้นก็พยายามหากันนะคะว่ามีอะไรที่เป็นเบาะแสได้บ้าง
ทีมข่าวได้คุยกับน้องชายของคุณตาสมทรงนะคะ
เป็นหนึ่งในคนที่ออกไปตัดต้นไม้เพื่อเตรียมปลูกป่าในวันที่หกสิงหาคม
วันที่คุณตาสมทรงหายตัวไปอะค่ะ
น้องชายพาทีมข่าวไปดูจุดที่ช่วยกันตัดต้นไม้
และจุดที่นั่งกินข้าวกันก่อนที่คุณตาสมทรงจะหายตัวไป
น้องชายบอกว่าหลังจากที่ตัดต้นไม้เสร็จ ในตอนเช้าเนี่ยก็นั่งพักกินข้าว ครับ

พอกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จ พี่ชายอะค่ะก็คือคุณตาสมทรงเนี่ยนะ ขอไปถ่ายหนักในป่า
ก็เลยเดินแยกกัน ตอนนั้นตัวน้องชายก็รอนะคะ
รอนานมากเอ๊ะทำไมเข้าไปนานจังก็พยายามจะเดินตามเข้าไป
ไม่เจอตัวเจอแต่หมวกกับมีดที่วางเอาไว้ตรงหิน
พอเวลาผ่านไปน้องชายบอกว่าก็กลับบ้านเพราะไม่แน่ใจว่าพี่ชายหรือว่าแอบกลับไปก่อน ครับ
ก็ไปบอกชาวบ้านว่าเอ๊ะทำไมพี่ชายยังไม่ออกมาสักที
ก็เลยช่วยกันตามหานะคะ แล้วก็พี่ชายคนที่หายตัวคุณตาสมทรงเนี่ยค่ะ
เป็นคนที่สติไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาเห็นคนเจอคนจะหลบหน้าหลบตา
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เป็นห่วงมากนะคะยี่สิบเอ็ดวันแล้วอะค่ะ

มันกี่ชั่วโมง จาก ประมาณ
ครึ่งวันนะครับกินข้าวเขากินข้าวตอนบ่ายเขาก็เดินลงมาครับผม ไปทำธุระส่วนตัวมันมันนานผิดปกติครับ ครับนานเออก็เลยอ้าวผมก็เลยก็น้องเขาก็เลยว่า เราไปเลาะดูที่เขาไปไปยังไงให้เขาลงป่า ครับผมให้เขาลงป่าผมก็เลยไป นาน

เจอเราไปเจอร่องรอยอะไรของเขาไหมไปเจอของไปเจออะไร
ไม่มีครับไม่มีครับเหมือนเหมือนครับมีแค่หมวกครับหมวกที่เขาใส่ตรงนั้นครับตรงนั้น

ครับครับผมตอนนี้ก็เขาตัวเขาไม่เห็น ด้วยลักษณะเขาเนี่ยเป็นคนกลัวคน ไม่ถึงขั้นกลัวครับแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่สมองที่ไม่สั่งการครับแต่แต่ว่าเจอคนคุยดีก็ดีแต่ส่วนใหญ่จริงๆเขาจะเป็นคนที่ไม่อยาก ไม่สูงสิงกับคนที่ออกห่างๆเหมือนเหมือนกลัวนะครับผม
คือชาวบ้านก็ยังพยายามช่วยกันตามหานะคะ เจ้าหน้าที่บางส่วนก็ถอนกำลังกลับไปบ้างแต่ก็ยังเดินหน้าค้นหากันอยู่บางส่วน ทีนี้ค่ะพอยังทำเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทีนะหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ก็ต้องพึ่งทางด้านของความเชื่อด้วยอะนะคะ คนในพื้นที่เขาบอกว่ามีควาครับ อืมครับ มเชื่อตามประเพณีพื้นบ้านนะคะเขาก็มีอุปกรณ์นะม
ไฟลนที่ก้นหม้อ แล้วเขาก็ตะโกนเรียกชื่อนายสมทรงใส่หม้อนึ่งอะค่ะ ก็เพื่อบอกกล่าวให้เจ้าตัวรู้ตัว เป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวบ้านนะคะ เขาก็ทำกันแบบนี้ตามความเชื่อเขาเชื่อว่าถ้าเรียกชื่อในหม้อนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยเจ้าตัวอาจจะรู้สึกตัวแล้วก็สุดท้ายอาครับ จจะตามหาเจอ ครับ
ไม่กลับบ้านกลับเฮือน ให้เรียกเอิ้นหม้อนึ่งเอิ้นกลับหม้อนึ่งนะครับอาจจะทำพิธีจุดไฟ

พิธีตามความเชื่อตะโกนเรียกชื่อเข้าหม้อนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยนะคะ
ก็แปลกนะคะมีชาวบ้านคนหนึ่งในพื้นที่บอกว่า
พบเบาะแส อาจจะเป็นนายสมทรง หลังจากทำพิธีอะค่ะ
ก็มีคนไปเจอเบาะแสคือเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นนะคะ
ก็ทำไร่กันเสร็จกำลังจะขับรถกลับบ้านพอขับรถไปถึงไร่มัน
สมทรงหายตัวไปประมาณ สามถึงสี่ กิโล ไปเจอผู้ชายคนนึงนั่งหันหลังอยู่ริมทางผมหงอกแล้วนะคะใส่เสื้อสีเทาใส่กางเกงสีดำๆนั่งอยู่เหมือนกับหลบหน้าหลบตา
แล้วเหมือนกับบนพึ่มพำพึ่มพำอะไรสักอย่างตอนนั้นก็ไม่รู้ข่าวของนายสมทรง
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรแต่พอมาคุยกับเพื่อนบ้าน
ก็เลยรู้เรื่องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะว่าเอ๊ะ
ไม่รู้ใช่นายสมทรงหรือเปล่าไปนั่งอยู่ริมทาง
ผมงอกแล้วบ่นพึ่มพำพึ่มพำอะไรสักอย่าง
เขาก็ย้อนกลับไปหากันนะคะ แต่สุดท้ายไม่เจอแล้ว ครับ
ผมขับรถออกมาทางนี้ใช่ไหมครับพอมาปุ๊บ
แกเห็นผมแกนั่งอยู่ตรงนี้จะนั่งอย่างเงี้ย
แกจะนั่งอย่างเงี้ยแกก็หันมองผมอย่างนี้ครับ ครับ
แกการมองผมแต่ผมจำได้ว่า ผมแกขาว อ่า
เขามาปกหูแกนี่แหละ ผมแกตรงชี้ ครับ ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรสีอะไร
เสื้อเนี่ยแต่ว่ากางเกงนี่จะออกสีอย่างนี้แหละครับเนี่ย
สีออกน่าจะดำๆเนี่ยนะครับ ครับแต่เสื้อสี
เสื้อเนี่ยสีออกเทานิดคล้ายดำเนี่ยจะ
ออกแบบนี้แหละครับจะคล้ายเทา ๆไม่ได้ยินครับเพราะผมไม่ได้หมุนกระจกลงครับ เพราะผมกลัวกลัวว่าเป็นผีบ้าไง เรื่องของเรื่องเนี่ยผมว่า ก็ยังผมยังว่า แกแกพูดว่าอะไรแกพูดกับหนู อ๋อกลัวเป็น
แถวนี้มีผีบ้าด้วยนะผมขับรถขึ้นลงขึ้นลงทุกวันไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะคือสิ่งที่ชาวบ้านเห็น ก็เลย ครับ
ว่านายสมทรงเนี่ยน่าจะยังมีชีวิตอยู่
น่าจะอยู่ในพื้นที่แถวนี้แหละครับแต่ด้วยความที่เป็นคนมีอาการทางจิตนิดหน่อย
เวลาเห็นคนเยอะจะหลบหลบหน้าหลบตาก็เลยเชื่อว่าอาจจะพอเห็นคนหลายคนไปออกตามหายิ่งตามหายิ่งหลบ
เขาก็เลยตั้งใจว่างั้นอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีในการออกค้นหาเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูค่ะ
บ่อแสตอนนี้ยังไม่มีบ่อแสอะไรเพิ่มเติมแต่ ก็จะมีร่องรอยการเดินซึ่งระบุไม่ได้ว่าเป็นเป็นรอยเท้าใครนะคะ
ก็จะมีการเดินลื่นถลายตามคลองที่ผู้ใหญ่ได้รับรายงานมาจากทีมค้นหานะคะ
แผนต่อไปคือการค้นหาตามลำคลองลำคลองเนี่ยเขาเป็นคนลักษณะที่หลบและแอบคน
อาจจะเป็นไปได้ว่าไปนอนตามลำคลองที่ใกล้แหล่งน้ำมีน้ำกินทีนี้
แล้วพอเดินตามลำคลองเสร็จเราก็จะไปรวมตัวกันที่คุ้มเขาสูงเพื่อที่จะ ใช้มอเตอร์ไซค์ตามทาง
จะแบ่งเป็นสายละหนึ่งคันถึงสองถึงสามคันเพราะว่าเราจะไม่เราเราจะไม่ไปเยอะเราจะไม่ไปเยอะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีบุคลิกกลัวกลัวคน
กลัวคนแล้วก็ชอบหลบซ่อนเวลาเจอผู้คน

จะไม่เต็มยศละจะทำเป็นชาวบ้าน
ก็ยังคงเดินหน้าค้นหากันต่อนะคะแต่ด้วยความที่ชาวบ้านก็จำนวนไม่ค่อยเยอะมาก
ก็อาจจะต้องขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมทหารตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
พรุ่งนี้จะหาต่อนะคะก็นัดกันที่สำนักสงฆ์ป่ามงคลธรรม
ก็จะมีคนช่วยกันตามหาประมาณสักยี่สิบกว่าคน
ก็จะเน้นจุดที่นายสมทรงหายตัวไปนะคะก็จะสแกนพื้นที่กันเพิ่มเติม